สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
อำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ
ขอความร่วมมือให้เดินทางมาตามที่กำหนดให้
เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
ย้ำด้วยนะคะแม้ว่าวันที่หนึ่งถึงสองธันวาคมนี้
ทางกอรศจะปิดไม่ให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
แต่ว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยก็ยังคงคงเดิม
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวง

จนถึงขณะนี้ยังคงมีประชาชนรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก่อนที่สำนักพระราชวังจะปิดให้เข้าในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ด้านครูและนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด
ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตามความตั้งใจแล้ว
หลังรอมานานกว่า สิบห้า ชั่วโมงค่ะ
ครูและนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด
อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ประกอบด้วย ห้า ชนเผ่า คือกะเหรี่ยงโป กะเหรี่ยงสกอ ม้ง ละว้า และชนพื้นเมือง
ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลังใช้เวลาเดินทางกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมง
มาถึงท้องสนามหลวงเมื่อสามนาฬิกาที่ผ่านมา
และแม้จะต้องรออีกกว่า สิบห้า ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าไปด้านใน
แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อเพราะมีแรงบันดาลใจ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ทรงพระราชทานทุนการศึกษาให้ประชาชนที่ด้อยโอกาส
อยู่ในถิ่นธุรกันดารได้ศึกษาเล่าเรียนค่ะ ภูมิใจที่ได้
อยู่ในโรงเรียนของในหลวงค่ะเรียนก็คือหนูน่ะเป็นเด็กยากจนค่ะไม่มีทุนเรียนก็เลย ได้ในหลวงนี่ค่ะพระราชทานให้ รู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะได้เรียน โรงเรียนของในหลวงค่ะ คือจะนำคำสัตย์
พระราชามาดำเนินในชีวิตประจำวันค่ะคือเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอยู่อย่างพอเพียงไม่มีความโลภค่ะ พอมีพอกิน ค่ะปฏิบัติตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ถึงแม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัย
แต่พระองค์ยังคงสถิตณในดวงใจของหนูค่ะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ ได้พระราชทานเขาเรียกว่าทุนนะคะทุนให้กับเด็ก
ตอนนี้ก็คือนักเรียนได้มาทำหน้าที่ลูกนะคะ
ลูกที่ดีของท่านแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต
ปฏิบัติหน้าที่นะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ

แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ
ด้านพลตรีพงษ์สวัสดิ์พันจิตรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
แถลงผลการประชุมกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรสว่า
แม้สำนักพระราชวังจะปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ หนึ่ง และ สอง ธันวาคม
แต่กอรรสยังคงมาตรการรักษาความปลอดภัย
ทั้งจุดคัดกรอง แปด จุด และห้ามประชาชนเข้าพื้นที่
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สี่ นาฬิกาตามปกติ
ที่สำคัญจะมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
นอกเหนือจากการบิ๊กคลินนิ่งด้วย
ขณะเดียวกันขอความร่วมมือประชาชน

ตั้งแต่ดึกดื่นค่อนคืนขนาดนั้นนะครับ มาแล้วเนี่ยเราก็ห่วงในเรื่องอันตราย พอรับท่านเข้ามาในพื้นที่สนามหลวง ก็เกิดปัญหามีบุคคลแปลกปลอม ซึ่งเราคัดกรองไม่ได้
ปัญหาในเรื่องอาชญากรรมเข้าอีก นะครับ ก็เลยยิ่งไปกันใหญ่นะฮะตอนนี้ก็เลย อยากจะขอร้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาตามเวลานะครับ
ท่านมาตามเวลาแล้วก็ มาสายสายบ่ายๆเนี่ย
หลับขับตำนอนตั้งแต่กลางคืน
แล้วก็ตีสามรีบมาลุกขึ้นยืน

ตอนตีห้ามีคนเป็นลม เยอะมาก
สำหรับวันที่ หนึ่ง และ สอง ธันวาคม
ยังคงปิดการจราจรใน แปด เส้นทางตามปกติ

ขณะที่ขอสมคยังให้บริการตามปกติ
ยกเว้นรถรางที่วิ่งบริเวณประตูเทวาภิรมย์
ส่วนท่าเรือยอดพิมารและท่าเรือท่าเตียน
ปิดให้บริการและให้ไปใช้ท่าเรือราชินี
และท่าวัดอรุณแทนค่ะ สำหรับประชาชน
ร่วมในวันที่หนึ่งธันวาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถึง สิบห้านาฬิกาเพียงวันเดียวค่ะ

ให้โทรประสานที่หมายเลขหนึ่งห้า
เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมจุดต่างไว้ให้พร้อมค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ